คุณผู้ชมฮะฟังข่าวที่ผมจะเล่าให้ดีนะเป็นข่าวที่แปลกประหลาดอยู่เหมือนกันนะฮะ
เบิ้ลเครื่องบอกแม่จะตายตีสามยี่สิบสุดท้ายตัวเองตัวลูกชายเนี่ยขับรถตกคลองเสียชีวิตเอง
คือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้คุณลูกชายบอกว่าเห็นผีผีจะมาเอาชีวิตแม่
ลูกชายก็เลยขับรถมาจอดที่หน้าบ้านแม่เพื่อจะเฝ้าแม่ตอนตีสอง
พอแม่รู้ว่าลูกชายมาจอดหน้าบ้านแม่ก็เดินออกไปถามว่าลูกเป็นอะไร
ลูกบอกผมเองไม่เป็นไรครับแม่แต่ว่าตีสามยี่สิบแม่จะตายครับ
หลังจากนั้นอยู่ก็ขับรถวนรอบคลองนี้ แล้วก็ตกลงไปคุณ
ตกลงไปเลยแม่ขับรถตามแม่กระโดดลงไปช่วยนะแต่ช่วยลูกชายไม่ได้
สรุปลูกชายตายเองนะฮะแปลกไหมคุณ
อันนี้เล่าเรื่องย่อให้ฟังขยายความให้คุณผู้ชมได้ทราบกันหน่อยนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันนำร่างของนายวิโรธอ่อนอินอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีคุณตกไปก็ลึกเหมือนกันนะ
เพราะว่าขอบบ่อมันก็ลึกนะครับที่เกิดเหตุเป็นคลองดินขนาดกว้างสิบเมตร
ขณะที่ทำการพลิกรถพบร่างผู้เสียชีวิตบริเวณกระจกหน้ารถ
สภาพตัวซีดขาซ้ายหักนะฮะเมื่อนำร่างผู้ตายขึ้นมาบนฝั่ง
แม่และพี่สาวของผู้ตายที่มายืนดูเหตุการณ์ร้องไห้โฮแล้วครับ
แม่ของผู้ตายบอกว่าลูกชายทำงานที่โรงงานน้ำตาล
คุณผู้ชมฮะคือทำกะกลางคืนนะจะเลิกงานอีกทีก็แปดโมงเช้า
แต่เมื่อคืนลูกแปลกมากตอนตีสองกว่าลูกชายขับรถ
มาเบิ้ลเครื่องที่หน้าบ้านซึ่งแม่เองจริงนอนหลับพักผ่อนอยู่นะ
แต่เพื่อนบ้านคงได้ยินเสียงรถมาเบิ้ลเครื่องหน้าบ้านของแม่เนี่ย
ก็เลยโทรมาบอกแม่แม่ก็เลยออกมาดูเอ้ารถลูกชายนี่นะ
ปรากฏไปเคาะกระจกถามลูกชายถามลูกชายว่าลูกเป็นอะไรลูก
ทำไมถึงมาตอนนี้ยังไม่เลิกงานนี้นะ ลูกบอกว่าผมไม่เป็นอะไรครับ ค่ะ
ไม่มีอะไรแม่ให้แม่ไปนอนนะเพราะเดี๋ยวตีสามยี่สิบแม่ก็จะตายแล้ว
คุณผู้ชมลูกพูดแปลกไหมแปลกมากนะครับทีนี้ต่อมามีคนโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
พอตำรวจมาถึงลูกชายก็ขับรถออกไปด้วยความเป็นห่วงแม่ก็เลย
กับพี่สาวนะเลยขับรถตามไปคือคนแจ้งตำรวจเพราะเห็นมันแปลกไงคุณ
คนจอดรถอยู่หน้าบ้านแบบนี้จอดเบิ้ลเครื่องอะไรอยู่แบบนี้นะครับ
ตำรวจมาถึงปรากฏว่าลูกชายเหมือนตื่นกลัวอะไรบางอย่าง
ลูกชายขับรถหนีแม่พี่สาวขับรถตามแล้วก็ขับรถตามด้วยความเป็นห่วงนะคุณ
กระทั่งมาพบว่ารถลูกชายพุ่งตกลงไปในคลองเห็นต่อหน้าต่อตาเลยนะ
แม่ทำยังไงคุณแม่กระโดดคลองลงไปช่วยแต่ไม่สามารถดึงร่างลูกออกมาได้นะครับ
ก่อนหน้านี้ถามแม่ว่ามันมีลางบอกเหตุอะไรไหม
แม่บอกว่าลูกชายแปลกนะลูกชายบอกญาติคนหนึ่ง
ว่ามีคนรูปร่างดำหรืออาจจะเป็นผีก็ได้จะมาเอาตัวแม่ไป
ทำให้ลูกชายต้องมาเฝ้าดูแม่ที่หน้าบ้าน
แล้ววันนี้จะเป็นวันครบรอบที่ลูกชายของผู้ตายอีกทีเนี่ย
อายุครบหนึ่งเดือนก็จะมีการทำพิธีโกนผมไฟให้ลูก

ลูกชายถึงมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแบบนี้นะครับ
ลูกมาบอกแม่จะตายเด้อแล้วแม่บอกแม่จะตายได้ไง
แม่ก็แข็งแรงจะตายนะฮะ
ถึงตอนนี้นะทั้งแม่และพี่สาวเสียใจ
แต่ยังไม่หายสงสัยนะว่าทำไมลูกชายถึงเกิดอาการแบบนี้นะครับ
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่นำร่างผู้เสียชีวิตมาชนะสูตรในเบื้องต้น

แล้วก็ต้องหาสารอะไรในร่างกายด้วยหรือเปล่านะครับ
และประสานทางแม่กับพี่สาวทางญาติมารับศพ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ
เหตุการณ์นี้แปลกประหลาดมากนะฮะ